Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
สองวันที่ผ่านมาแม่บ้านอ่อมไอซ์ก็ได้พูดคุยล้วงลึกถึงตัวตนขุนชานนท์กันไปแล้ว
แต่วันนี้หนุ่มขุนจะต้องเจอกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
พร้อมตอบคำถามจากกล่องคำขอของแฟนคลับ
หนุ่มคุณจะรับมือได้หรือไม่ มาเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันในวันนี้ค่ะ

สดีครับ ยังน่ารักหันไปก็เหมือนพี่หนุ่มตลอดเลย

แต่ยังอยู่กับแม่บ้านแม่บ้านสองแซ่บ

นี่คนนี้นี่เขาเป็นนุ่มเจ้าเสน่ห์แพรว

เหตุการณ์สมมุติมาถาม เพราะฉะนั้นพร้อมไหมคะ เชิญคำถาม อือฮึ ขอคำถามค่ะ ขอบคุณ
สำหรับคำถามนะครับ ยัง ถามเลยค่ะ
ค่ะ น้อง ถามเลย ถ้าหากว่าสาวที่คุณกำลัง
อยู่ มาบอกคุณว่าใบหน้าของคุณโงเห้งไม่ค่อยดี จะพาไปทำศัลยกรรมเสริมโงเห้ง อ่าฮะ อ่า
คุณจะทำอย่างไร นี่ ก็ไม่ไปดิครับ

แล้วเราเราจะเลิกคุยกับผู้หญิงคนนี้ไหม ก็ถ้า ถ้ายืนยันว่าต้อง

ไม่รู้แล้วก็อืมอยู่ออกไป อยู่ออกไป อืม ใช่ Oh my god. เด็ดขาด
ชัดเจนดีพี่กาวชอบคำถามต่อไป จริงค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าคุณ

เธอไปทาน ข้าว ในระหว่างนั่งอยู่บนรถอือฮึ อือฮึ

ผมคอเลยอะจะทำอย่างไร

ทานข้าวได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเธอเราไปส่ง ฮะ
ชิ่งเลย แล้วเราอะ เรา ก็
ก็ไปส่งก่อนไง แต่ไม่บอกตรงๆเหรอเลือกที่จะไม่บอกเขาเหรอ เอ้ยก็
เหม็น เปิดกระจก เปิดกระจก จริงๆ
บอกว่าใส่รองเท้าก็ควรจะรู้แล้วไหมคนคนเราจะไม่รู้กลิ่น
เท้าตัวเองเหรอ ก็อาจจะแบบชินอะ เกิดรับได้หรือเปล่า คือบอกให้ใส่รองเท้าแล้วก็เปิดกระจกแล้ว ถ้าถ้ายังไม่ทำอีกก็จะไปส่งที่บ้าน

หรือไม่ก็อืม แล้วจะจีบต่อไหม

อ้าว แต่หน้าสวยเลยนะ
หลังก็อาจจะเอาสเปรย์ดับกลิ่นเท้าไปให้เขา
แต่อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าบอกผู้หญิงตรงหรือเปล่า

ไม่กล้าบอกผมเป็นคนไม่ชอบหักหน้าคน

ข้อต่อไปค่ะ ถ้าคุณกำลังไปดินเนอร์กับสาวร้านสุดหรูที่บรรยากาศดีสุด
และคุณกำลังจะขอสาวไปเต้นรำ
แต่ในระหว่างที่คุณกำลังลุกขึ้นกางเกงของคุณนั้นซิปแตกพอดี

ก็คือถ้ามันแตกจริงมันเยียวยาอะไรไม่ได้เข้ามาเข้ามากับเราเนี่ย
เขาก็ต้องรู้สิว่าเราสิบแตกมันจะได้แบบ
หนึ่งหนึ่งคนใช่ไหมอยู่หนึ่งคนก็มีความคิดความคิดเดียว

ก็บอกเป็นเรื่องขำๆแล้วก็ซิปแตกทำไมอะ

ใช่แต่ถ้าอุ๊ยขำจังซิปแตกแล้วมันเดินกลับบ้านไปเลยก็หานะ

ผู้หญิงอายอะอายที่จะอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเลย
อยู่ก็มีกิ๊กทั้งสามคน
มาปรากฏตัวขึ้นมาในงาน
เราจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร ต้อง
ก็คงต้องบอกว่าบอกความจริงอะ
ว่ามีมานะต้องเคารพคนที่อยู่ในงานของเรา
เคารพภรรยาเราว่าเนี่ยงานเข้าแล้วนะ

ก็อยู่ที่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง
เพราะเราก็เรามีกิ๊กสามคนเราตายอยู่แล้วนี่

ตายแบบตายแบบท่าเท่ดีกว่าเออแต่แบบอืม

ก็ตายแบบว่าสมศักดิ์ศรีอะเออ

ถ้าหากว่าคุณกำลังจีบสาวคนหนึ่งที่คุณพ่อห่วงมาก
จะไปไหน ดูหนังฟังเพลงทานข้าวคุณพ่อจะไปด้วยตลอด

ก็มาเลยฮะ

ก็คือก็กินแล้วก็คือ ตีซี้ไง

ปกติเป็นคนเข้ากับผู้ใหญ่เก่งหรือเปล่า ก็เก่ง ดีเลย

ก็คือเพื่อนคุณพ่อของผมจริงก็คือเป็นเพื่อนผมนี่แหละ

คือแก๊งเขาจะเป็นแก๊งคุณพ่อ

แต่ว่าเพื่อนของพ่อก็คือเพื่อนเรา

จูบทีนึง จะดีเหรอ จะดี

ถ้าหากว่าเพื่อนสาวคนหนึ่งในกลุ่มของคุณ

และสนิทสนมกันมากตั้งแต่เด็กเลยทีนี้เนี่ย
แล้วก็แฟนของเธอดันหึงมากเลย

ชอบให้คุณสนิทกับเพื่อนคนนี้

ก็ไป hang out ด้วยกันเลยจะได้รู้บอกกับ
ว่าไอ้สถานะมันเป็นยังไงเขาจะ ได้รู้ไงจะได้ สบายใจ เขา เขาบอกว่าไม่จริงไม่มีผู้หญิงกับผู้ชายคนไหนเป็น

อะข้อต่อไปค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยู่ในงานปาร์ตี้และเจอกับสาวสวยถูกสเปค มากๆและสาวคนนี้ขยิบตาให้ เหมือนเธอมีใจให้กับคุณเหมือนกัน อะสุดท้ายครับ ครับ อืมอืม อ่าฮะอ่า อือฮึ เอ
แต่เขามากับแฟน คุณจะทำอย่างไร นั่นไงอืม
ก็เขามากับแฟนแล้วเขาขยิบตาให้ ต้องถามก่อนว่าผมชอบไหม ใช่
ชอบสวยถูกสเปค ใช่เลยอะ ขาแบบยาวมากนึกว่านักเรียน ถูกสเปค
ก็ เอาเอาบาปหรือไม่บาปล่ะ ถ้าถ้า ก็น่าจะบาปอยู่ก็ เอาเอาเอา งั้นสิ่งที่เราคิดน่าจะบาปละ สิ่งที่ตัวเองคิดอะ
ก็น่าจะแบบ อืมอืม อ่า งานเผื่อแล้วเจอกันนะเนาะ เอ อ

แต่ก็ไม่ทำหรอกจบดีเพราะเราเป็นคนดี
อันนี้แค่สารภาพบาปเฉยแต่ไม่ได้ทำ

แค่แค่แค่หยิบตาคืน เมื่อกี้เขาหยิบตามา

นี่ก็คือเจ็ดสถานการณ์นะคะที่ทำให้เราเนี่ย

แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าอยากล้วงลึกมาจากแฟนคลับด้วย

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้วงลึกกันต่อค่ะ